สิ่งก่อสร้างที่อยู่บนหัวเราเวลาเราขับรถผ่านเนี่ย

เป็นของแถมจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู

รถเอาผาดคันนี้เขาก็ไม่ได้อยากได้
กำลังจะขึ้นด่วนใช่ไหมด่วนตรงงามวงวาน

ขับขับรถอยู่ปึ๊ก แล้วหน้ารถเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างบนครับ จะต้องแจ้งนะครับ รถ โทรแจ้งประกันนะครับ ว่าตอมอนี่มันหล่นใส่ โอ้โ ห ส้วยจังเลยครับ โอ ยใช่

ผู้ชมเห็นลักษณะเหมือนกับค้อนอะแต่ที่แน่ๆทำให้กระจกหน้ารถเอาผ่าน
คันนี้ร้าวแตกเลยค่ะ
และที่แน่ๆมันตกลงมาจากตรงที่ก่อสร้างกันอยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะ นี่ไงเห็นแบบชัดๆเลยพอเราทำภาพช้าให้ดูเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเหล็กๆรูป ตัวทีหรือเป็นค้อนอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชม ใช่ เนี่ยมันติดอยู่ตรงใต้โครงเนี่ยนะฮะ ท่อนเหล็กนะคุณนะ เนี่ยท่อนเหล็กใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเลยค่ะที่สพรัฐนาธิเบศ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นน่ะขับรถเอาผาดสีดำน่ะ
ไปตามถนนรัฐนาธิเบศเพราะว่าจะไปขึ้นด่วนงามวงวานไง
ครับ จะขึ้นสะพานข้ามแยกแคราย ไอ้เจ้าค้อนเนี่ย อือฮึ
มันหล่นลงมาแล้วนี่พอเรามาดูด้านนอกของรถ เอาผาดครับ
เป็นรอยแบบนี้ร้าวแบบนี้แตกแบบนี้ค่ะ
มันมาจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั่นแหละโอ้โห
มีพวกเศษกระจกหล่นอยู่มันกระเทาะลงมาค่ะ

เป็นรอยครูดเลยที่ปัดน้ำฝนก็เป็นรอยกระแทกด้วย
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เจ้าหน้าที่จากบริษัทรับเหมาชื่อดัง

ดูจากกล้องหน้ารถพอทำภาพช้าแล้ว

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ว่าเจ้าเหล็กท่อนเหล็กที่มันเป็นรูปตัวทีน่ะ

ค่ะคนขับบอกว่าผมก็ขับมาปกติเลย
พอมาถึงตรงนี้ มันเหมือนกับมีอะไรหล่นมา
ผมตกใจนะต้องเบรกรถเลย
แต่โชคดีผมยังมีสติคุมรถได้อยู่
ไม่เสียหลักแล้วรถข้างหลังก็ไม่ได้ชน
ดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เลย

ตรงจุดก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู

คือเขาบอกว่ามันมีแสลนด์เห็นไหมแสลนอยู่ด้านบนล้อมรอบ
ป้องกันไม่ให้ของมันตกลงมาแต่ว่าบางจุดแสแลนมันหายไปอะค่ะ
มันน่าจะเป็นจุดนั้นหรือเปล่าที่ไอ้ท่อนเหล็กเนี่ยมันร่วงมันหล่นลงมา
ทีนี้นักข่าวของเรา ติดต่อไปที่คุณวัชรพลวรพัฒน์จิระธาดาค่ะครับ
คือได้รับมอบหมายจากบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ให้มาคุยกับฝั่งเจ้าของรถเอาผาดไง

เขาสร้างอะไรกันเยอะแยะเลยนะคุณนะ เนี่ย
มันมีบางช่วงที่แลนมันหายก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ช็อตจุดที่สแลนมันหาย ครับ
มันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรที่จะคลุมของที่มันร่วงลงมาไงคะ
พอไปคุยนะเขาบอกว่าทางบริษัทเองยินยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
เดี๋ยวจะตรวจสอบคนงานด้วยว่าเอ๊ะใครทำท่อนเหล็กตรงนั้นหล่นมา
มันอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องประมาท
ส่วนเรื่องของการเยียวยาต้องรอให้ทางผู้ใหญ่ในบริษัทเป็นคนพิจารณา
พอได้ข้อสรุปแล้วจะไปคุยกับผู้เสียหายคือฝั่งรถเอาผาดอีกทีนึง
แต่ดูจากคลิปต้นเรื่องนะคุณนะมันไม่ได้เหมือนการทำของหล่นลงมา
มันเหมือนเป็นเหล็กที่มันติดอยู่ใต้คานคุณดูนะ

เนี่ยมันไม่เหมือนว่ามีคนสมมุติถือท่อนเหล็กแล้วมันหล่นลงมาอย่างนี้

มันหลุดออกมาจากใต้คานเลย

อย่าให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยกันบ่อยนักนะ ค่ะ